หรือแม้เพื่อนนักข่าวของเราก็โดนนะคะ

ข้อความของท่านในอินบล็อกข้อความของท่าน
มีบ้างไหมข้อความที่บอกว่าปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยถูก

เอส เอ็ม เอส เออเข้ามาคุณได้รับอนุมัติเงินกู้ไปกู้ตอนไหนวะ

ไม่มีค่ะนี่ญาติของคุณคิงก่อนบ่ายก็โดนเหมือนกันนะคะ
เสียเงินไปหลักล้านบาทเลยนะคะ
ล่าสุดน้องผู้หญิงที่บุรีรำค่ะ
น้องเป็นนักเรียนชั้นมหกอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นค่ะ
อยู่ที่ในท้องที่สพนหงค่ะ

คือฉันพยายามลำดับไปช้า
ท่านจะได้เข้าใจแล้วก็ตรวจสอบตัวเองตรวจทานตัวเองด้วยว่า
ท่านเคยโดนแบบนี้หรือเปล่านะคะอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะ
คล้ายเดิมเลยจิตวิทยาของมิจฉาชีพกลุ่มนี้
หลอกให้อยากแล้วจากไป ขุดหลุมก่อนล่อเหยื่อมาก่อนอืม

นี่นะคะน้องบีค่ะน้องเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่
ในท้องที่ของจังหวัดบุรีรำ
น้องบอกว่าระหว่างที่เรียนออนไลน์จู่ก็มีแอปที่ชื่อว่า
นี้มันเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ของน้อง
น้องก็เลยกดเข้าไปดูเป็นข้อความชักชวนร่วมลงทุน
ลองฟังดูนะคะนี่นี่น้องโชว์หลักฐานให้ดูแบบนี้นะคะ
ร่วมลงทุนระยะสั้นมันบอกน้องว่าลงทุนหนึ่งร้อยได้คืนกลับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทโอ้โห
บาทส่วนต่างกำไรเห็นน้องบอกว่าลองหนึ่งร้อยก่อน
มันโอนกลับมาจริงฮะ ร้อยสามสิบห้าบาทอุ้ย เออเว้ยสิบห้านาทีได้สามสิบห้าบาท
คุ้มไหมใจมันฟูอ่ะใจมันโตทำอะไรได้กำไรดีขนาดนี้นะคะ

จากหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันเป็นหลักหมื่น
แล้วเอาเงินเก็บของตัวเองที่มีทั้งหมดน้องรับจ้างแปลภาษา
เงินเก็บทั้งหมด สองหมื่น บาทแล้วไปยืมแม่อีก สองหมื่นห้าพัน บาท
รวมเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาทบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาท
บาทเท่ากับว่ากำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องมีนเล่าต่อประเด็นอยู่ตรงนี้หลังจากที่โอนเงินไปให้
แจ้งบอกว่าให้โอนเพิ่มมาอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท

ฮะ ปลดล็อกอะไรอะ
ปลดล็อกก่อนที่จะมีเงินปันผลให้
เอาล่ะน้องบีตูโดนหลอกแน่เลยอะ
ถึงบางอ้อเลยโดนหลอกแน่สุดท้ายไปบอกแม่
ให้พามาแจ้งความแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นการหมุนเวียนยอดให้เว็บ
เขาก็จะเน้นย้ำตลอดว่าแบบ

เขาบอกว่าให้ทำตามขั้นตอนแบบนี้

แล้วตอนนี้นะปัจจุบันมิจฉาชีพ
ทำนองนี้เยอะมากเลยนะ
ใครมีมือถือนี่โดนเกือบหมดนะคะอย่างของปุ้ยเองก็ มีส่ง ข้อความมา แล้วมัน ส่งมาหาเราได้ไงอะ
ไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนนี่ไงถึงจะกำลังจะพูดพอดีพี่ต้น
นี่คือความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านเชื่อไหมคะแม่ของน้องเอบอกว่า
ตอนนี้น้องจากที่ว่าเป็นเด็กร่าเริงรับแปลภาษารับสอนภาษา
กลายเป็นว่าน้องเหมือนซึมเศร้า เครียดเลย เครียดเลยเงินหาย
เงินที่เก็บมาข้อนชีวิตของน้องหายไปกับพวกแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะคะ
คือคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องต้องดูด้วยสอบถามด้วยลูกจะเอาเงินไปทำอะไรนี่ไง
คุณได้รับสินเชื่อจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่ะ
หมื่นบาทคลิก รีบคลิกรีบคลิกเข้าไปดู
ไม่ได้เดี๋ยวข้อมูลมันเอาไปด้วย

กศชบอกคุยกับอะไรโอเบรเตอร์อะไรเรียบร้อย
นี่ไงนัทพงศ์ยังได้รับเลยเนี่ย
นะฮะนี่ให้พี่น้องดูแล้วเนี่ยนะครับ
ทำเถอะครับคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาคลิกเข้าไปนะ

แล้วยุคนี้เศรษฐกิจวิกฤตโควิดคนขาดเงินด้วย
เฮ้ยพี่กู้เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้ด้วยเว้ย
คือปกติเราไม่สามารถกู้เงินจากแบงค์ชาติได้
คนที่กู้เงินจากแบงค์ชาติได้คือธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐเท่านั้น